คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้ระทึกเหมือนกัน

คนในรถคันนี้กำลังชิว
ขับรถเที่ยวภูทับเบิกดูวิวดูหมอกสวยงาม

เอาแบบยาวหน่อยได้ไหมฮะ
ตอนที่เขากำลังขับขี่แบบสบายใจนี่

มันต้องฮืดขึ้นอย่างเดียว เจ็บปะดิ เอา เจ็บก็ลุกขึ้นนั่งดีๆสิ ตัวเอง ทาง เริ่ม ทางเริ่ม เสียอีกเห็นปะพอเริ่มเปิดทางเริ่มเสียอีก อุ้ย อุ้ยอุ้ย ร้อยโอ้โห

คือรถคันนี้เขากำลังชิวกันอยู่นะในรถ
คุยกันนั่นนู่นนั่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างนี้
เพราะว่าคนในรถไม่เคยมาเที่ยวที่นี่
ไม่เคยมาเที่ยวที่ภูทับเบิก

อยู่เกิดเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตาข้างหน้านี้
คุณเห็นไหมฮะคนขี่รถจักรยานยนต์หายไปไหน

ตกเหวไปหรือเปล่าตายไปหนึ่งหรือเปล่า
อีกคนที่เป็นคนซ้อนรอดใช่ไหม

พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรชบูรณ์
จากการที่นี่เราดูเขาเอามาโพสต์

บอกว่าโอ้โหกำลังขับรถมาอยู่ดี
และอยู่ก็เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลย
รถจักรยานยนต์เนี่ยพุ่งมาแบบนี้ในฝั่งขาลงคุณขาลงเขานะ
และมาเร็วมาแรงพุ่งตรงเลย
เห็นกาดเร็วที่เป็นเหล็กกั้นขอบทางไหม
จะกั้นไว้แล้วนะฮะแต่รถจักรยานยนต์เนี่ย มันหลุดโค้ง
แล้วก็มาชนกาดเร็วเหล็กกั้นตรงนี้
คนขี่กระเด็นตกลงไปเลย

เพราะผมอยากรู้เหมือนกันว่าคนที่ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ตกเหวแล้วเสียชีวิตหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีแค่คลิปเมื่อกี้กับภาพนี้เท่านั้น
ที่คนในรถพยายามลงมาช่วยลงมาดูเหตุการณ์นะครับ
ผมพูดคุยกับคุณสุธิพงศ์จันคีรีนะฮะ
คุณสุธิพงศ์เนี่ยเป็นเจ้าของคลิปฮะผมโทรไปเลย
คุณสุธิพงศ์มันเกิดอะไรขึ้น
คุณสุธิพงศ์ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเนี่ยฮะ
พวกผมพาคนงานมาเที่ยวภูทับเบิก
คนงานของผม เจ็ดแปด คนอยู่ในรถนะ

ก็เลยขับรถกันมาตรงนี้
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตานะครับ
ผมก็ถามเข้าไปนะว่าพี่
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่ตกลงไปคนขี่ที่ตกลงไปเนี่ย
ตายหรือเปล่า บอกหน่อยดิ อัปเดตความคืบหน้าให้ฟังหน่อย เป็นอะไรไหม
ฟังเสียงของพี่สุธิพงศ์เขาเล่าให้ผมฟังนะฮะ

ก็ขับรถขึ้นกันไปก็คุยกันไปนี่แหละครับพี่
คราวนี้พอถึงโค้งที่มันเราจะต้องขึ้นสูงครับ

เขาก็พุ่งชน บาริเออร์ ข้างทางขอบทางไปเลยครับ

พอเวลาชนแล้วตูดกระดกแล้วก็ข้ามข้ามขอบกั้นเหล็กลงเหวไปเลย
แต่ตรงนั้นโชคดีหน่อยตรงที่ว่าเหวมันไม่ลึกพี่
ข้างล่างเป็นเหวพี่แต่ว่าตรงที่คนตกลงไปอะครับมัน มันยังไม่ถึงเหวอะครับ
ใช่ ห่างกันเยอะไหมฮะห่างกันเยอะไหมฮะห่างกับเหวเยอะไหมพี่ อ่าห่างพอสมควรครับ
มาณสักยี่สิบเมตรประมาณนี้ยี่สิบสามสิบเมตรก็น่าจะเป็นเหวแล้วครับ
รถเขาเนี่ยนะครับ เป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่งนะครับ
สายเบรกเนี่ยมันไม่ใช่สายเบรกที่มันเดิมมาจากโรงงานมันเป็นอลูมิเนียม
สายเบรกมันหลุดพี่ใช่อลูมิเนียมของแต่งพวกเนี้ยมันไม่ทนครับ
แล้วดูแล้วสภาพของแต่งของเขาก็ไม่ได้มาตรฐาน อายุ ไม่ได้มาตร
ไม่ได้มาตรฐานแล้วครับของแต่งเป็นอลูมิเนียมธรรมดาครับ
เหยียบย้ำๆหลายๆครั้งมันก็หลุดได้
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือพี่สุทธิพงศ์เนี่ย
เขาเป็นช่างยานยนต์ด้วยนะ เออ ใช่ฮะเขาเป็นช่างยาน ยนต์แล้วก็พาลูกน้องช่างเนี่ยไปเที่ยวกันไง แล้วก็เลยถ่ายภาพถ้าคุณผู้ชมดูจังหวะดีๆเพราะว่าอ๋อเขาก็เลยรู้ข้อมูลไอ้พวก สายเบรกของแต่งอะไรพวกนี้ใช่ไหม อ๋อ ค่ะอ๋อ
คนที่แสงความคิดเห็นในคลิปนี้ก็ไปชี้เป้าชี้จุดให้เห็น
ว่ารถจักรยานยนต์ที่เสียหายมันมีชิ้นส่วนเบรกหลุดออกมา

มันเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่ไม่ได้มาตรฐาน
สุธิพงศ์เขาบอกโอ้โหผมในฐานะช่างนะ
ผมขอเตือนเลยทุกคนเลยเวลาจะแต่งรถ
เอาอุปกรณ์ที่มันไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน
ไม่ใช่ยี่ห้อของรถมาใส่ระวังอันตราย
คือคุณสุธิพงศ์เขาบอกว่าจริงของแต่งมันมีหลายเกรด

คุณผู้ชมดูที่ล้อหลังของมอเตอร์ไซค์นะ
เห็นไอ้เหล็กสีน้ำเงินน้ำเงินมันหลุดออกมาไหม?

แล้วก็อุปกรณ์แต่งมันไม่ดีไม่ได้มาตรฐานนะฮะ
เท่ากับว่าเหตุการณ์นี้
คนขี่รอดชีวิตอุดหวิด
เพราะว่าตกลงไปตรงที่ที่มีพื้นดินรองรับ
ห่างจากตรงเหวประมาณสักยี่สิบเมตรเท่านั้นเอง
อันนี้คืออุปกรณ์แต่งรถมันไม่ได้มาตรฐาน